ไปดูสีสันกันหน่อยเก็บตกสีสันแต่ละจังหวัดของการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ครับค่ะ
ไปดูกันหน่อยสำหรับที่แรกนะครับที่เข้าไปสมัครรับเลือกตั้งกันนะครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นเขาบอกว่าฮือฮา
จริง ฮาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้สมัครผู้สมัครนี่อุ้ยยังไงเนี่ยห้อยคอมาเลยเหรอคะ
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นอะไรดอกดาวเรือง
ใครไม่แหวกงูแหวกเอง
ไปรู้จักกันหน่อยว่าเขาคนนี้คือใครนะครับ
นี่คือนายปัญญาศรีปัญญาผู้สมัครพักพลังประชารัฐขอนแก่นเขตสาม

เดี๋ยวเดี๋ยวงูจงอางเลย

ดูสิครับโอ้โหอย่างเยาว์อะ
แล้วก็มีงูหลงงูเหลือมมาด้วยอะ น่ากลัว
เรื่องของเรื่องน่ะด้วยความที่ว่าเขาคงจะตั้งใจสร้างสัญลงสัญลักษณ์อะเนาะ
แล้วเขามาที่นี่เนี่ยช่วงหนึ่ง
ช่วงหนึ่งที่จะต้องเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะต้องเข้าไปในสถานที่รับสมัคร
เจ้าหน้าที่มาบอกโอ้โหสต๊อปสต๊อป

ท่านเล่นเอาขบวนนี้เข้าไปแล้วก็ผู้สมัครท่านอื่นก็วิ่งหนีกันเป็นแถวแล้วมั้ง

เพราะฉะนั้นต้องแยกงูกับคน
เชิญงูรอด้านนอกนะ

เดี๋ยวแต่ดิฉันจำได้ว่าแบบที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขามีระบำงู
ใช่ เออเป็นเอกลักษณ์ของเขา

แต่ดิฉันมีความกังวลมากนะ

ฉกที่หัวเลย ฉกที่หัวเลย

เหนือแผลเพื่อป้องกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
รัดหัวรัดคอคุณเลย เออไป

ไปที่นี่ฮะอุตรดิษฐ์ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน

โอ้โหแล้วประกาศกล้าวว่า
จะเป็นทหารปกป้อง

หนวดเคราเข้มสักขนาดนี้
นี่คือคุณสรรวุฒิสรรเกต
ซึ่งเป็นผู้สมัครพรรครวมไทยรวมไทยสร้างชาติ

พร้อมกับดาบเหล็กน้ำพีสองด้าม
ลักษณะมันคล้ายกับดาบคู่ของพระยาพิชัยดาบหัก
มายื่น ใบสมัครสสอุตรดิตถ์เขตสามพรรครวมไทยสร้างชาติอ๋ อ
อย่างที่บอกฮะนี่ในช่วงที่ประกาศนะ
โอ้โหบอกว่าจะเป็นทหารข้างกาย
ลุงตู่คอยพิทักษ์ปกป้องลุงตู่

คุณไปสมัครกับเขาไหมล่ะ ไปสมัครเหรอ ไปสมัครที่นี่เลยใช่ไหม ที่จังหวัดอิตรดุษ อ่า
เฮ้ แถวลุกเฮ้ยถูกแล้ว อุตรดิตถ์ ไปต่อ